ใครๆก็อยากมีอายุที่ยืนยาวแล้วก็แข็งแรงนะครับ
มีการทำวิจัยมานานเพื่อหาว่า
อะไรทำให้คนบางคนมีอายุยืนซึ่งก็มีหลายปัจจัยครับ
แต่ว่าที่เกาะแห่งหนึ่งในประเทศกรีสปรากฏว่า
มีคนที่อายุยืนอยู่ค่อนข้างจะมาก
เฉลี่ยแล้วมากกว่าที่อื่นถึง สิบ ปี
คนที่มีอายุเกินร้อยก็ยังแข็งแรงและทำงานได้อยู่นะครับ
คนที่นั่นบอกว่าเคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมากครับ
กินอาหารที่เป็นผักแล้วก็ปลาดื่มวายนิดหน่อย

วิถีการดำเนินชีวิตของคนบนเกาะที่มีความเครียดน้อย
กินอาหารที่เป็นประโยชน์และก็นอนกลางวันครับ
นี่คือกลุ่มผู้สูงวัยในหมู่บ้านอากิออสดิมิตรอส
รวมกลุ่มนั่งสนทนาและจิบเบียร์กันที่คาเฟ่กลางหมู่บ้าน
ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนนอนกลางวัน
โดยผู้สูงวัยกลุ่มนี้อายุตั้งแต่ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี
หมู่บ้านอากิออสดิมิตรอสอยู่บนเกาะอิกาเรียของกรีซ
ซึ่งเป็นเกาะที่โอบล้อมด้วยภูเขาน้ำทะเลสีฟ้าใสและหาดทรายขาว
แต่กลับเป็นเกาะที่ไม่มีนักท่องเที่ยวมากนัก
ขณะเดียวกันอิกาเรียเป็นเกาะซึ่งประชากรที่อาศัยอยู่มีอายุยืนยาวมาก
ซึ่งหมายถึงเป็นพื้นที่ที่ประชากรมีอายุเฉลี่ยยืนยาวที่สุดแห่งหนึ่งในโลก
โดยคนบนเกาะอิกาเรียมีอายุไขเฉลี่ยมากกว่าที่อื่นๆถึง สิบ ปี
หนึ่งในนั้นคืออีโอแอนน่าโพยูวัย หนึ่งร้อยสี่ ปี
เป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้รับความเคารพบนเกาะแห่งนี้
ไม่ใช่เพราะอายุยืนยาวแต่เป็นเพราะทักษะทอผ้าชั้นครู
โปรยูยังคงทำงานวันละหลายชั่วโมงไม่ยอมหยุด โดยตื่นตั้งแต่ตีห้าทุกวัน
เธอมีปัญหาสุขภาพเล็กน้อยแต่หัวใจยังแข็งแรง
โปรยูสวมใส่แว่นสายตาแม้การมองเห็นยังชัดเจน และยังมีความจำดีเยี่ยม
Πρώτη γυμνασίου πήγα, η μάνα μου ήθελε να με κάνει δασκάλα, αλλά εγώ έγινα εφάμερα. โปร ยู บอก ว่า สิ่ง เดียวที่ เสีย ใจ คือ พี่น้องทั้ง สิบสอง คนของเธอล้วนจากไปหมดแล้วตอนนี้
เธอบอกเคล็ดลับอายุยืนว่าเป็นเพราะเธอไม่หยุดปรารถนาที่จะทอผ้า ซึ่งเป็นงานที่เธอรัก
ส่วนนี้คือดิมิทริส เอ็กซ์โรซิส วัย เก้าสิบเจ็ด ปี
เคยเป็นกัปตันเรือส่งสินค้าแต่เกษียณอายุตอนเกือบ หกสิบ ปี
ก่อนจะมาเปิดร้านค้าและโรงแรมเล็กๆของตัวเองบนเกาะอิกาเรีย
เขาบอกว่าเคล็ดลับอายุยืนของตัวเองอยู่ที่การทำงานตลอดเวลา กินผักและปลามากๆ
ดื่มไวน์สองแก้วระหว่างอาหารเที่ยงและดื่มกาแฟเพียงหนึ่งแก้วในช่วงเช้า
นอกจากนี้เขายังคั้นน้ำส้มหนึ่งลูกและมะนาวอีกครึ่งลูก
ดื่มหลังกาแฟทุกวันด้วย
เขาบอกว่าจากการตรวจสุขภาพประจำปี
สิ่งที่น่ากังวลสำหรับตัวเองคือระดับคอเลสเตอรอลที่เกินมาเล็กน้อย
ขณะที่คริสติน่าซานติรีวัย หนึ่งร้อยห้า ปีบอกว่า
แม้ขณะนี้จะเดินไม่ค่อยถนัดและมองเห็นไม่ค่อยชัด
แต่เธอจะไม่หยุดเดินออกกำลังบริเวณระเบียงบ้าน
และดูข่าวสารจากโทรทัศน์ทุกวัน
ซานติรี่บอกว่าไม่มีเคล็ดลับพิเศษที่ทำให้อายุยืน
แต่ตัวเองไม่เคยทาครีมหรือเครื่องสำอางลงบนใบหน้า
เพราะไม่รู้ว่าอะไรเป็นส่วนประกอบ
และจะทำลายผิวของตัวเองหรือไม่
เกาะอิกาเรียนั้นค่อนข้างแยกตัวออกมาจากส่วนอื่นๆของกรีซ
หากเดินทางด้วยเรือเฟอรี่จากท่าเรือพิลาอุส
ต้องใช้เวลานานถึงเจ็ดชั่วโมง
และทั้งเรือเฟอรี่รวมถึงเครื่องบินมาเกาะอิกาเรีย
จะมีแค่สัปดาห์ละเที่ยวเท่านั้น
ขณะเดียวกันคนบนเกาะอิกาเรียรู้สึกถูกละเลยจากรัฐบาลกลางของกรีซ

ซึ่งโชคดีที่เกาะแห่งนี้มีทรัพยากรน้ำ

คนบนเกาะสามารถปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ได้
รวมถึงหาปลาและสัตว์อื่นจากทะเล
นักวิจัยจากวิทยาลัยการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเอเทนส์เผยว่า
จากการลงพื้นที่ทำวิจัยผู้คนที่อาศัยอยู่บนเกาะอิกาเรีย
โดยตรวจสอบสูติบัติและการทดสอบอื่นๆ
สิ่งที่ทำให้คนบนเกาะอิกาเรียอายุยืน คือวิถีการดำเนินชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ
ชีวิตที่สงบมีความเครียดน้อย เดินเท้ามากกว่าใช้รถยนต์
กินผักผลไม้เป็นหลัก และกินเนื้อสัตว์บางชนิดเช่นเนื้อแพะ
รวมถึงการมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันของเพื่อนบ้าน
ขณะที่การนอนกลางวันก็สามารถลดระดับความเครียดในชีวิตประจำวันได้เช่นกัน
ซึ่งนักวิจัยบอกว่าวิธีการนี้คนเมืองอาจหาโอกาสทำได้ยาก
อย่างไรก็ตามนักวิจัยระบุว่าการมีอายุยืนยาวขนาดนี้
อาจเกิดขึ้นเฉพาะกับชาวเกาะอิกาเรียที่เกิดในช่วงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เท่านั้น
เนื่องจากลูกหลานของพวกเขามีวิถีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างออกไปจากเดิม